คุณผู้ชมจำกันได้ปีที่แล้วมีเหตุการณ์พี่น้องสี่คนเป็นลูกครึ่งไทยสวิส
ตกจากระเบียงของห้องพักชั้นสี่ของแถวรามคำแหง

กลายเป็นปัญหาระหว่างพ่อที่เป็นต่างชาติกับแม่คนไทยแย่งลูกกัน

ล่าสุดนะฮะมีเหตุการณ์ที่น้องสองคนหนีออกจากบ้าน
เดินเท้าตามหาพ่อบอกว่าถูกแม่ทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
เพจเฟซบุ๊กล่านะฮะมีการนำเสนอเรื่องราวของเด็กสองคน
ที่ไม่สามารถทนอยู่กับแม่ได้อีกต่อไป

หนีออกมาจากบ้านพักแถวรามคำแหงเดินเท้าอยู่สองชั่วโมงครับ
ต้องการเดินตามหาพ่ออยู่ในซอยมิสทีน
แต่ไม่พบเนื่องจากพ่อนั้นเดินทางกลับต่างประเทศไปแล้ว
นะครับกระทั่งมีพลเมืองดีเห็นเด็กสองคนนี้เดินอยู่ริมถนน
ก็ไปถามว่ามาเดินอยู่ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นน้องเป็นอะไร
ก็เลยประสานไปยังมูลนิธิรณรงค์สิทธิ์
ยื่นเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะครับ
ชื่อว่ามูลนิธิรณสิทธิ์นะฮะ
โดยนายรณสิทธิ์ พฤษยาชีวะนะครับเป็นประธานกรรมการมูลนิธิรณสิทธิ์เนี่ย
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือเหยื่อการค้ามนุษย์แล้วก็ความรุนแรงต่อเด็กและสตรี
ก็เดินทางมาพบเด็กก็เป็นเด็กชายอายุสิบสองแล้วก็เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปี
ไปพบกันที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
โดยให้เด็กเนี่ยให้ข้อมูลมาก็บอกว่าเนี่ยหนีออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานของวันศุกร์แล้วกัน
ศุกร์ที่ผ่านมานะฮะเพื่อเดินตามหาพ่อที่เป็นชาวสวิตหลังถูกแม่ซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ก็เลยดุด่าตีไปตัดสินใจหนีออกจากบ้านเดินเท้ากันพี่น้องสองคนเดินตามหาพ่อแต่ก็ไม่เจอ
เบื้องต้นนะฮะที่คุยกันก็บอกว่ามีการตีมีการ ทุบมีการเตะมีการถีบมีการจิกหัวมีการจิกอะไรทำนองนี้ครับ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง
น้องเขาน้องเขาบอกว่าเคยเห็นแม่เขามีพฤติกรรมที่เหมือนกับว่าเป็นการเสพยาเสพติด
ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกเกิดขึ้นบ่อยทั้งถีบทั้งเตะทั้งจิกหัวทุบตี

ถูกต้องครับและนี่ลูกเล่าให้ฟังนะ
ต่อมาแม่ของเด็กเดินทางมาพร้อมกับยายติดต่อขอรับตัวลูกหน่อยขอกลับไปดูแล
ตำรวจก็เลยนำตัวแม่ไปสอบสวนก่อนนะครับ
ไปหนึ่งชั่วโมงแม่ของเด็กเดินออกมาจากห้องสอบสวนแล้วก็พูดสั้นกับนักข่าวว่า

ส่วนการทำร้ายลูกเนี่ยยืนยันว่าเป็นการดุด่าปกติ
และเขาก็ไม่ได้มีการเสพยาเสพติดจากนั้นก็ขึ้นรถกลับไปทันทีนะครับ
ด้านผู้กำกับของกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีก็บอกว่าตอนนี้
เจ้าหน้าที่พมรับตัวเด็กไปดูแลชั่วคราวก่อนเพราะว่าถ้าปล่อยกลับกับแม่โดนอีกแน่นอน

ในส่วนของการดำเนินคดีถึงแม้ว่าเด็กจะให้การบอกว่าถูกทำร้ายแต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการทางคดีได้
เพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นปัญหาในครอบครัว
ซึ่งอาจทำให้มีผลกระทบกับเด็กต่อไปในอนาคตได้
พ่อของเด็กรับทราบแล้วแล้วก็จะรีบกลับมาให้ข้อมูลเร็วที่สุด
บอกไปแล้วคือตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปีก่อน
หลังจากรอดจากการที่พลัดตกลงมาจากห้องพัก
ในอพาร์ทเมนต์ที่รามคำแหงตกมาสี่คน
เสียชีวิตไปสองและสองคนนี้คือรอดมา

ร้องขอให้ลูกไปอยู่ในการดูแลของเขา
แต่แม่เด็กนั้นไม่อนุญาตกระทั่งก็มาเกิดเหตุการณ์ล่าสุดขึ้นมาคือ
โดนแม่ทำร้ายต้องเดินเท้าตามหาพ่อแต่ก็ไม่เจอ
ล่าสุดพ่อเด็กก็ทราบแล้วเดี๋ยวเตรียมบินมาเจอลูกนะครับ